ฝากฝั่งของการเมืองเนี่ยนักการเมืองก็มีการออกมาเคลื่อนไหว
แม้กระทั่งคนในครอบครัวก็มีเหมือนกันนะคะ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
เขียนบอกว่าไปร่วมแสดงจุดยืนปกป้องสถาบัน
พบกันลานพระรูปรหกสวนลุมวันอังคารที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมนี้
เวลาห้าโมงเย็น ส่วนภาพก็มีข้อความระบุเนี่ยค่ะ
รวมร่วมใจคนไทยใส่เสื้อเหลืองถือพระบรมรูปในหลวงรอเก้าและรอสิบ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ลานพระบรมรูปรัชกาลที่หกสวน
ลุมพินีแสดงจุดยืนเพื่อปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์
อย่างต่อเนื่องในหลายวันที่ผ่านมาในการแสดงจุดยืนปกป้องสถาบันชาติศาส
พระมหากษัตริย์นี้นะคะ ครับอีกกลุ่มหนึ่งที่มีจุดยืนในการปกป้อง
สถาบันกลุ่มไทยพักดีเข้าไปขอนแก่นครับคุณผู้ชมครับ
จัดกิจกรรมเปิดเวทีแสดงจุดยืนการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
หลังจากกลุ่มนักเรียนนักศึกษาจัดชุมนุมปิดถนนและพูดจาจาบจ้วงสถาบัน
ขณะที่กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมตัวกันสวมเสื้อเหลืองนะครับแสดงพลังปกป้องสถาบันเช่นเดียวกัน
เมื่อเช้านี้ครับที่บริเวณสาราชุมชนพอเพียงตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
กลุ่มตัวแทนชาวบ้านและกลุ่มไทยพักดีนำโดยคุณหมอวรงเดชกิจวิกรม
ผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็ที่ปรึกษากลุ่มไทยพักดี
เปิดเวทีแสดงจุดยืนในการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
หลังจากกลุ่มนักเรียนนักศึกษาจัดชุมนุม
แล้วก็มีการปิดถนนและมีเนื้อหาในการพูดจาจาบจ้วงสถาบัน

แก่นำชาวบ้านในจังหวัดขอนแก่นบอกว่าการจับช่วงสถาบันของกลุ่มราษฎรปลดแอกนะครับ
เขาและชาวบ้านรู้สึกไม่สบายใจนะฮะจนถึงจุดที่กลุ่มพลังเงียบที่เทิดทูนสถาบันรับไม่ไหว
รับไม่ได้กับการกระทำที่เกิดขึ้นวันนี้จึงรวมตัวกันแสดงจุดยืนและออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยชีวิต
ส่วนนายแพทย์วรงค์นะครับบอกว่าวันนี้ประประเทศกำลังมีการคุกคามจากบุคคลอื่นในการจ้องจะล้มล้างสถาบัน
จึงเรียกร้องให้คนไทยทุกคนร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการต่อต้านการคุกคามในครั้งนี้ แล้วก็มั่นใจว่าจะชนะอย่างแน่นอนครับ
คือจุดยืนเรายังชัดเจนเหมือนเดิมฮะในการปกป้องสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์

บังเอิญพื้นที่อีสานเป็นพื้นที่ที่กว้างขวางครับ
หลังจากที่เรามาแล้วพี่น้องชาวอีสานบอกว่า
เนื่องจากอีสานจังหวัดใหญ่มากอยากจะให้อยู่อีกสักรอบหนึ่ง
แต่เดิมเราจะย้ายไปที่พื้นที่ภาคอื่น
ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเรามาอีสานอีกรอบหนึ่ง
เลยเลือกที่ขอนแก่นถือว่าขอนแก่นน่าจะเป็นศูนย์กลางใหญ่
อีกศูนย์กลางหนึ่งของพื้นที่อีสานและ

แล้วตอนหลังเราต้องกลับมาอีกจะพยายามกระจายไปให้ครบทุกจังหวัดครับ คุณผู้ชมครับนอกจากกิจกรรมของกลุ่มไทยภักดีแล้วนะครับที่
ขอนแก่นยังมีอีกกิจกรรมที่บ้านไผ่ครับ เมื่อช่วงสายนะครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ลานหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่กลุ่มชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอาสาสมัคร
ชุมชนในพื้นที่อำเภอบ้านไผ่ร่วมกันสวมเสื้อสีเหลืองนะครับแล้วก็โบกธงชาติไทยแสดงออกถึงความจงรักภักดีและปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
นายสุวิทย์กาลสินประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อำเภอบ้านไผ่ได้มอบหนังสือ
เรียกร้องให้ใช้มาตรการทางกฎหมายเอาผิด
ผู้ที่ชุมนุมประท้วงและพูดจาจาบจ้วงสถาบันกษัตริย์
โดยมีนายรุตรังสีท่านนายอำเภอบ้านไผ่เป็นคนมารับหนังสือนะครับ
นายสุวิทย์บอกว่าการแสดงออกในทุกวันนี้ทุกคนมากันเองด้วยใจ
เพื่อแสดงออกต่อความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์

ส่วนตัวมองว่าการชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
ทุกคนมีสิทธิทำได้แต่ขอให้เหมาะสม
โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษามีหน้าที่เรียนเป็นหลัก
การแสดงออกต่างๆที่กระทำนั้นหากเนื้อหาสมควรก็ไม่ผิด
แต่การจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับ
อันนี้คุณสุวิทย์ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านบ้านไผ่บอกแบบนั้นฮะ

ก็มีการจัดกิจกรรมปกป้องสถาบันเช่นด้วยกันนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะที่สวนศรีธรรมโศกราชที่อำเภอเมืองค่ะ
กลุ่มพลังชาวนครศรีธรรมราชก็พร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลือง
แล้วก็มีการนัดหมายกันผ่านทางโซเชียลนะคะร่วมแสดงพลังปกป้องสถาบัน
กิจกรรมก็มีการถือป้ายแสดงความจงรักภักดีปกป้องสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
แล้วก็โบกทงชาติไทยค่ะ จากนั้นก็เดินถือป้ายชาวนครศรีธรรมราช
ปกป้องสถาบันไปตามถนนราชดำเนินไปยังวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร
ระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตร เพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์ในการปกป้องสถาบันของชาวนครศรีธรรมราช
ซึ่งการรวมตัวกันวันนี้ ไม่มีใครเป็นแกนนำนะคะ